แต่อีกสิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการเดินทาง
พอมีเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ
มันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ด้วย

กาลสินค่ะต้องบอกว่าเล่นเต็มเล่นใหญ่เล่นจริงมากนะคะ
มีการซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
อยากให้ไปดูน้องนักเรียนคนนี้ค่ะ
เขารับบทเป็นผู้ที่เกิดอุบัติเหตุ
อยากจะให้รางวัลมากอะ เขาเล่น จริงจังมากนะ เออ เล่นจริงสมจริงมากเอาไปดู
คือบาดเจ็บ ที่นอนอยู่เนี่ย เล่นบทเสียชีวิต แสดงว่าเสียชีวิตคือเป็นการจำลองอุบัติเหตุนะคะว่าเป็นรถนักเรียนชนกับรถตู้แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุไม่พอครับ แสดงว่าตัวเองเสียชีวิต อ่าอืม
ทยาคมในอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ตัวแสดงที่เป็นผู้บาดเจ็บกับผู้เสียชีวิตก็คือนักเรียนในโรงเรียนนั่นแหละ ส่วนตัวแสดงที่เป็นแพทย์ตำรวจกู้ภัยใช้ตัวจริงหมดเลยนะจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเขากำหนดช่วงคุมเข้มป้องกันอุบัติเหตุเอาไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจนถึง สอง มก
ตั้งเป้าว่าจะต้องมีผู้เสียชีวิตน้อยกว่า หก คนให้ได้ในปีนี้ค่ะ อืมนี่ ก็เป็นการซ้อมเราก็หวังว่าแค่ซ้อม หวังว่าจะไม่เกิดแบบนี้จริงๆ นะเป็นการเตรียมพร้อม อ้อ อืม